คุณผู้ชมคะจากข่าวของพี่ตูน
ต่อด้วยข่าวของคุณตู่นันทิดากันบ้างนะคะ
พี่ตู่ของเราค่ะหลายคนก็เห็นรูปในอินสตาแกรมแล้วนะคะว่า
เข้ารับการผ่าตัดค่ะซึ่งครั้งนี้เป็นครั้งที่สามนะคะ
เจอพี่ตู่ค่ะก็เลยขออัปเดตอาการผ่าตัดกันสักหน่อยนะคะว่าเป็นยังไงบ้าง
คือที่ผ่าตัดเนี่ยเพราะมีอาการปวดท้องขั้นรุนแรง
โดยนักร้องคนดังนะคะเผยถึงสาเหตุของอาการป่วย
ว่าเป็นเพราะวิธีการลดน้ำหนักที่ฉับพลัน
ทำให้ร่างกายมันช็อกค่ะซึ่งตอนนี้ต้องดูแลตัวเองมากขึ้นนะคะ
พร้อมขอบคุณทุกกำลังใจทุกกำลังใจเลยค่ะที่หลายคนนั้นส่งให้
โดยเฉพาะนะคะน้องเพลงลูกสาวที่เคียงข้างมากันมาโดยตลอด
ทั้งอดีตสามีอย่างคุณเอ๋ชนสวัสดิ์ด้วยนะคะ
ก็มีความเป็นห่วงส่งมาให้ด้วยค่ะ
ฉุกเฉินเลยนะคือป่วยจนตัวเกร็ง
เกร็งเกร็งแล้วรู้สึกว่าตัวเอง ไม่มีออกซิเจนไม่ได้แล้ว

คุณหมอบอกว่าจริงมันเป็นของพี่นี่เป็นนิ่วเขาเรียกนิ่วไขมัน
มันมาจากหลายเคสแต่พอเราอ่านในหนังสือเราจะเจอว่า
การลดน้ำหนักเร็วเกินไป
น้ำหนักที่มันสวิงเกินไปกับอีกอย่างหนึ่ง

อาหารที่มันไม่ได้
นะคะแล้วก็ต้องเคี้ยวอาหารช้า
แล้วก็ทานแล้วก็ต้องค่อยทานแล้วก็หยุด
พี่เอ๋โทรมาบอกว่าลูกร้องไห้เหมือนเธอตาย
แล้วก็เหมือนกับว่าอ๋อยังดีใช่ไหม

เดี๋ยวเช็คอาทิตย์หน้าเลยค่ะอีกทีตรวจใหญ่อีกทีเลยค่ะ

รุ่นใหญ่เขาไม่ต้องมาหวานกันแล้วเขาก็มาแบบว่าเป็นไง

สาวที่กำลังลดน้ำหนักอยู่เนี่ยก็ต้องระวังเอาไว้ด้วย
แบบอดอาหารแบบเร็วอย่างนี้